จังหวัดประจวบคิริขันครับคุณผู้ชมฮะ
คือทางตัดผ่านข้ามทางรถไฟเนี่ย
ถ้ามีไม้กั้นเนี่ยถือถือว่าแย่และเสี่ยงอันตรายใช่ไหมครับ
แต่อันนี้คุณวรพรมีไม้กั้นแต่ไม่รู้จะช่วยอะไรไหม

ใช่ไหมคะ รถไฟไปหมดขบวนแล้วไม้กั้นเพิ่งลงมา ฮะ
ใช่ช้าไปเยอะเลย ช้าไปเยอะมากครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช้าไปเยอะ
เป็นช่วงที่ขบวนรถไฟแล่นผ่านทางตัดรถไฟกับถนนสายเพชร
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปดูหน่อยที่ทำไมมันช้า
คือตรงนี้เป็นทางข้ามทางรถไฟมีรถสัญจรไปมาเยอะนะตรงนี้ ค่ะ
รถยนต์รถจักรยานยนต์เนื่องจากเป็นเส้นทางเชื่อม
ระหว่างหมู่บ้านโดยเฉพาะหมู่บ้านห้วยยางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีหมู่บ้านฝรั่งมีชาวยุโรปพักอาศัยหลายร้อยครัวเรือน
คุณผู้ชมนายสงครามเกรดประยูนอายุหกสิบ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าไม้กั้นจุดนี้เสียมาตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้า
นะครับบางครั้งไม้กั้นก็ลงมาเองค้างอยู่นานกว่าสิบสองชั่วโมง
จะขึ้นลงโดยกำหนดไม่ได้อ้าว
ทำไมมันเสียอยู่นานจังล่ะครับการรถไฟ
แต่เวลารถไฟมาไม่ลงนะ ก็เรียกร้องให้การรถไฟมาดูแลหน่อย
เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับฟังเสียงชาวบ้านหน่อยฮะ
บางทีก็ลงทั้งวันลงตั้งแต่เช้าเลยอยู่เป็นสิบสองชั่วโมงยังอยู่เลย
แล้วพอขึ้นแล้วก็ ไม่ลง บางทีรถไฟมาก็ไม่ลง
แล้วบางทีก็ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นมาพักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
อยู่นั้นรถไม่มาก็ขึ้น ไม่มาก็ลงรถไม่มาก็ลงก็ขึ้นก็ลงอยู่นั้นนะ
คือไม้นี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาแน่นอนไม่ได้บางทีผมเคยมาจอดติด
เป็นสิบนาทีเราลองเอารถยนต์มานะเราก็ทดลองดู
สิบห้าทีผมเคยจอดตรงนี้ตรงนี้เลย สิบห้าทีจะไม่ไหว
ลองดูต้องการให้ให้ได้มาตรฐานนะพี่ไม่ใช่อะไรต้องการให้ได้มาตรฐานคือ
ขึ้นลงให้มันมาตรฐานรถไฟมาค่อยค่อยลง
แล้วถ้าเราไม่คุ้นชินนะ ตอนตอนรถไฟมาไม่ลงตอนรถไฟไม่มาลง ใช่ค่ะ

การรถไฟด้วยย้ำอีกทีหนึ่งตรงทางตัดรถไฟ
กับถนนสายเพชรเกษมวัดสมุทธารามที่อำเภอทัพสแก่
ประจวบคีริขันเห็นบอกเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย

ไม่อยากให้เกิดเรื่องที่สูญเสียเกิดขึ้นนะคะ